พาไปที่จังหวัดสุโขทัยเมื่อช่วงที่ผ่านมานะคะพี่มิ้วบอกไปแล้วว่า
ตอนนี้มีการตัดทรงผมให้เข้ากับช่วงเทศกาลเข้าพรรษา
ซึ่งในร้านแห่งนี้ถือว่าสร้างความฮือฮาให้กับลูกค้า
และตอนนี้มีลูกค้าไปเข้าคิวกันแล้วหลายคนนะคะ
คุณสุชาติบุญมีค่ะรู้จักกันในนามช่างชาตินะคะ
เป็นเจ้าของร้านตัดผมค่ะ ชื่อร้าน ว่าแวะมาหล่อ อยู่ในจังหวัดสุโขทัยนะคะ อยู่ที่บริเวณด้านหน้าหมู่บ้านเอื้ออาทรหมู่ที่ เก้า ตำบลปากแควอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยค่ะ ซึ่งภายในร้านนะคะ อย่างที่เห็นช่างชาติกำลังตัดแต่งทรงผม ซ่อมอยู่ ครับ
แกะลวดลายบนศีรษะให้กับลูกค้าประจำนะคะเป็นรูปเทียนพรรษา
ตั้งอยู่ข้างองค์พระพุทธรูปมีเสมาธรรมจักรมีสถูปเจดี
และพระจันทร์เต็มดวงเป็นพื้นหลังคือจัดเต็มจริงเต็มศีรษะเลยนะคะ
ก็ถือว่าเป็นงานศิลปะสวยงามแล้วก็เข้ากับเทศกาลวันเข้าพรรษาด้วยค่ะ
ช่างชาติบอกว่าในร้านแวะมาหล่อแห่งนี้มีช่างอยู่สามคน
แต่ละคนก็จะมีสไตล์ที่แตกต่างกันไปนะคะซึ่งตนเองชอบแกะลวดลายต่าง
จินตนาการรวมทั้งลวดลายที่ลูกค้าขอมาด้วยนะคะ
ส่วนวิธีการค่ะก็อย่างที่เห็นนะคะจะใช้แบตเตอเลี่ยนเป็นการขึ้นรูปขึ้นลายก่อน
จากนั้นค่ะก็จะใช้มีดโกนนะคะแกะเพื่อให้ลายมีความคมยิ่งขึ้น
และปิดท้ายด้วยแบตเตอเลียนเพื่อที่จะเก็บทรงเป็นครั้งสุดท้าย
ส่วนลวดลายต่างที่อยู่บนศีรษะของคุณลูกค้าแบบนี้นะคะ
อยู่ได้ประมาณหนึ่งเดือนขออภัยนะคะหนึ่งสัปดาห์
และผมก็จะยาวเพราะว่าเป็นทรงผมของผู้ชาย
จากนั้นใครที่ต้องการลายเดิมไปแกะลายเดิมกันได้นะคะ
ไปเก็บลายกันได้แต่ว่ายืนยันว่าอยู่ได้สัปดาห์เดียวเท่านั้นนะคะ
หลังจากนั้นก็บางคนก็อาจจะต้องไปโรงเรียน
อาจจะต้องถูกระเบียบกันนิดนึงก็กลับไปตัดทรงเดิมได้ทันนะคะ
ใครอยากจะหล่อก็แวะไปนะคะหล่อรับเข้าพรรษากันเลย
ร้านแวะมาหล่อจังหวัดสุโขทัยค่ะ